กินเหล้ายังครับ นี่ คือว่าเป็นยาเลย คือว่าเป็นยาเราแซ่บแทนเราแซ่บ ยา เป็นยา กินเมื่อหลายไปไหนล่ะ

โอ้โหตอนนั้นเมาแอเลยนะครับ

และคนที่นั่งมาข้างกับพระ

แต่ว่าภาพที่ให้คุณผู้ชมดูตอนปล่อยเสียง

แล้วหน้าแดงเจริญอาหารมันกินข้าวได้มันฉันได้

ทีนี้ค่ะชาวบ้านคนที่เขาใช้รถใช้ถนน
ในเขตอำเภอกเกษตรสมบูรณ์ที่จังหวัดชายภูมิเนี่ยนะคะ

เพราะเจอพระขับรถเมาแอแล้วคนนั่งมาก็เมาแอเหมือนกัน

บอกคุณตำรวจคุณตำรวจมาดูหน่อยสิ
มีพระขับรถเก่งฮอนด้าสีเทา

ท่านขับรถสายไปสายมาตลอดเวลาเลย

ทีนี้พอร้อยตำรวจเอกกิติศักดิ์เนื่องวงศา
รองสารวัตรปราบปรามสพภูเขียว

กลิ่นละมุดหึงเลยคือ
ท่านท่านเอาละมุดขนมาในรถหรือเปล่า
คือเมาอะค่ะคุณผู้ชมกลิ่นเหล้าหึง
แล้วพระคนขับเนี่ยนะคะก็คือพระสุขสรรค์กันเย็น
ก็พูดจาวกไปวนมาพูดไม่ค่อยจะได้ความอะค่ะ
พอบอกว่าเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์หน่อย

ทีนี้ตำรวจก็เลยเอายังไงล่ะ
นิมนต์ท่านนิมนต์ท่านไปที่สพ.
ก็ต้องจับศึกอะค่ะแล้วก็ตั้งข้อหาเมาแล้วค่ะ
แต่กว่าจะจับศึกได้คือต้องให้ท่านพักก่อนนะ

ไว้ในห้องขังก่อนสงบสติอารมณ์หน่อยนะคะ
ทีนี้พอหายเมาส่างเมาแล้วเนี่ย

ทีนี้ไม่ใช่พระสุขสรรค์แล้วเป็นนายสุขสรรค์
ก็ให้การบอกว่าอยู่ที่บ้านท่าเดือค่ะ

ปัจจุบันย้ายไปอยู่อำเภอศรีชมพูที่ขอนแก่น
ไม่ได้มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งหรอกปกติก็จะอยู่วัด
ทีนี้วันนี้เดินทางไปที่บ้านแท่นที่ชัยภูมิ
จะไปหาอดีตภรรยาเก่าที่อยู่ที่นั่น
แล้วก็ไปตั้งวงกินเหล้ากับคนที่นั่งมาด้วยนั่นแหละ

ซึ่งก็รับผิดทุกข้อกล่าวหานะคะ
พนักงานสอบสวนก็ต้องส่งฟ้องอายการในข้อหาเมาแล้วขับต่อไปนะคะ